คุณผู้ชมคะคลิปนี้โอ้โหโด่งดังในโลกโซเชียล
เหตุการณ์ที่ระยองมีกลุ่มหญิงสาวเขากลับจากสถานบันเทิง
อาการก็คล้ายกับคนเมานี่แหละเขาแวะข้างทางกะว่าจะกินข้าว
แต่สุดท้ายประสบเหตุมีรถมาชนท้ายนะคะ
กู้ภัยก็ไปช่วยแต่กลายเป็นว่าอ้าวเถียงกับกู้ภัย

พูดให้กู้ภัยนะครับ เดี๋ยว ผมขออัดวิดีโอนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะส่งให้ประธานมูลนิธินะครับ ครับผม เขาบอกว่ากู้ภัยเป็นควายนะครับเขาไม่มีเขาบอกว่ากู้ภัยไม่มีอุปกรณ์การเจาะเลือดนะครับ มาด่าอย่างนี้มันไม่ได้หรอก โอ้โห คลิปนี้นะคะ ถ่ายโดยเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิกู้ภัยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ครับ อืม
แล้วหญิงสาวที่อยู่ในคลิปนี้

กลับจากสถานบันเทิงเขาก็พูดในคลิปแหละเนาะว่า

โดยเฉพาะผู้หญิงเสื้อชมพูก็ต่อว่าต่อขานเจ้าหน้าที่
เพื่อนผู้หญิงอีกสองคนที่มาด้วยกันเสื้อส้มกับเสื้อแดง
เหมือนกับพยายามจะปรามเพื่อน
แล้วก็ขอร้องกู้ภัยว่าอย่าทายอย่าทายอย่าถือสาเลยเพื่อนเมา
กู้ภัยก็พยายามจะตอบว่าเขาเป็นกู้ภัยจะไปเจาะเลือดไม่ได้

น้องกลุ่มนี้ก็เหมือนกับเถียงอะเนาะเถียงกู้ภัยอะไรแบบนี้ค่ะ
คลิปนี้เผยแพร่ไปในโลกโซเชียลโอ้โหคนตำหนิเยอะมาก
วันนี้น้องเสื้อชมพูในคลิปอะค่ะน้องอิงกับเพื่อนอีกสองคน
พลอยคือคนเสื้อส้มน้องทีนคือคนเสื้อแดง
ไปที่สพปลวกแดง ไปตกลงกับคู่กรณีที่มาเฉียวชนรถของเธอ ครับ
ก็เลยถือโอกาสนี้ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นในคลิป
น้องอิงเสื้อชมพูในคลิปนะคะก็บอกว่าเมื่อคืนเมาจริง
จอดรถกินข้าวข้างทางตลาดสะพานสี่รถเก่งมาชนท้าย
หน้าพลอยเลยไปฟาดหน้าไปฟาดกับกระจกรถ จนกระจกแตก
เขาก็เลยคิดว่าอุ๊ยตาเขาช้ำแน่เลย
กู้ภัยมาถึงอยากจะให้ช่วยประถมพยาบาลถามหาอุปกรณ์เจาะเลือด
ไอ้ที่บอกให้เจาะเลือดเขาบอกว่าให้มาเจาะเลือดที่ตาเขากลัวเลือดคั่ง
อยากจะให้กู้ภัยช่วยเจาะเลือดให้หน่อย กลัวเลือดคั่ง
แต่กู้ภัยคงเข้าใจผิดคิดว่าให้ไปเจาะเลือดคู่กรณี

พวกเธอมองว่าทำให้สังคมเข้าใจพวกเธอผิด
เหมือนกับโอ้โหพวกเธอไปขับรถชนกู้ภัยหรือเปล่า

ตอนนั้น แล้วได้มีการโต้เถียงอะไรกันไหม
ก็มีค่ะมีโดยอารมณ์เมาด้วย

ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยปลวกแดงก็มารอพบ

แล้วก็อธิบายในมุมของทางกู้ภัย

ก็เพราะว่าอยากจะให้อีกฝ่ายได้เห็นว่าตัวเองทำอะไรลงไป
อยากได้คำขอโทษที่มาจากใจนะคะ
ไม่ใช่ศักดิ์แต่ขอโทษให้มันผ่านไป
แต่ทางกู้ภัยเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ

เขาก็ขอโทษขอโพยกันไปเรียบร้อยค่ะ
เห็นสุดท้ายมีการจับไม้จับมือกันด้วยนี่
ใช่ค่ะโอ้โห
แต่น้องก็เมื่อคืนก็เมากัน
นี่ก็พากันขี่รถกลับนี่ก็ ระวังนะ